กำลังเป็นประเด็นที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้
ก็คือคดีโจรปล้นชิงทองที่ลบบุรี
เผินเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวบันเทิงนะคะ
แต่อยู่ก็งานเข้าพี่บุ๋มปนัดดาค่ะคุณผู้ชม
อยากให้ดูภาพนี้ไปพร้อมกัน
คือมีคนส่งต่อให้พี่บุ๋มนะคะ
แล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีการแชร์ภาพภาพนี้ของพี่บุ๋ม
แล้วหาว่าเป็นภรรยาของคนร้ายปล้นทองที่ลบบุรี
พี่บุ๋มบอกเลยว่างานนี้งงมาก

ใครได้รับการส่งต่อก็ให้ด่ากลับไปเลย
พี่บุ๋มบอกว่าที่จริงเนี่ยมีคลิปผู้หญิงอาบน้ำด้วย
แต่จะเป็นใครก็ตามไม่ควรส่งต่ออยู่ดี
เพราะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์เอามาก
อลลอเวอร์ที่ติดตามพี่บุ๋มก็เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะคะ

เพราะไม่คิดว่าจะมีคนเชื่อ
คือคุณผู้ชมเอาจริงดูจากภาพเนี่ยมันยังไงยังไงก็คือพี่บุ๋มปนัดดานะคะ
ก็ไม่รู้ล่ะงานนี้ไม่รู้ว่าพี่บุ๋มจะเอาเรื่องอะไรหรือไม่
เพราะปกติเนี่ยพี่บุ๋มก็รู้กันดีนะคะ
เจ๊สั่งลุยของเราไม่ปล่อยอะไรไปง่าย
ก็เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวของพี่บุ๋มอีกทีนึง
ตอนนี้งดแชร์ภาพตัดต่อนี้ส่งต่อไปก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ